คุณผู้ชมครับมีคลิปที่จะเตือนคุณพ่อคุณแม่
ดูลูกหลานให้ดีและจริงแล้วเด็ก
น้องหนูดูแล้วก็ต้องระมัดระวังตัวด้วย
เพราะว่าจริงเข้าใจเด็กก็มักจะวิ่งสน
เล่นไปตามภาษาแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
น้องไปซื้อลูกชิ้นตั้งใจจะไปซื้อลูกชิ้น
แต่สุดท้ายได้ไส้กรอกมาแล้วก็วิ่งเล่นไปด้วยกินไปด้วย
มาเจออีกทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บอกว่าโอ้โห
สภาพคือไม้เสียบลูกชิ้นทิ้มไปที่มือของน้อง
เกือบทะลุมาทางฝ่ามือด้านหลัง
คุณแม่บอกว่าเตือนแล้วว่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งถือไม้

แล้วก็เกิดเหตุการณ์พอไปส่งที่โรงพยาบาล
คือในแง่ของอาการบาดเจ็บของน้องเนี่ย

แต่ว่าสิ่งที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลก็คือ
ตอนแรกครอบครัวติดใจไปที่โรงพยาบาลของรัฐทำไมนาน
หลังนี้โรงพยาบาลถูกพูดถึงบ่อยนะครับ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมงครับ
ต้องทำเอกสารรอเอกสารต่าง

เจ็บไม่อยากจะฉีดยาอะไรต่างเหล่านี้

งั้นขอทำเรื่องย้ายไปยังโรงพยาบาลเอกชนแล้วกัน
เพราะถ้ารอรัฐแบบนี้นานเกินไปไม่ไหวแล้ว
เอกชนใช้เวลา สิบ นาทีเท่านั้น

หลังจากนั้นโรงพยาบาลโทรมาขอโทษนะครับ

พาคุณผู้ชมไปดูคลิปของน้องที่
ร้องโอดโอยกับอาการบาดเจ็บนี้กันก่อนนะครับ
เสียงร้องของเด็กผู้หญิง นะครับ น่า สงสาร

ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่านัทธนิกาบุญสงฆ์
แชร์เรื่องนี้ผ่านสื่อออนไลน์ครับ
สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีตามต่อเลยครับ
ติดต่อไปยังผู้โพสต์ซึ่งเป็นน้าสาวของน้อง
บอกว่าเรื่องนี้คุยกับคุณแม่ของน้องเลยดีกว่า

คุณตายเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณหนึ่งทุ่ม
เมื่อวานนี้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่มหาสารคาม
พอไปรับลูกสาวก็คือน้องน้ำหวาน
น้องน้ำหวานอายุห้าขวบนะครับจากโรงเรียน
คุณพ่อคุณแม่ขายของอยู่ที่ห้างแห่งนี้
ก็เลยไปรับลูกมาดูแลที่นี่แหละหลังเลิกเรียน
ทีนี้น้องเนี่ยก็ไปขอเงินน้องน้ำหนาวเนี่ยนะครับ
ขอเงินซื้อลูกชิ้น แต่ว่าสุดท้ายได้ไส้กรอกมา
ทีนี้หลังจากนั้นน้องน้ำหนาวก็วิ่งเล่นครับ

คุณแม่บอกว่าเตือนแล้วก็บอกน้องแล้วว่าให้ระวังเดี๋ยวจะล้ม
ไม่ทันขาดคำน้องร้องไห้กระจองงอแงนะครับ
แล้วก็วิ่งมาพร้อมกับสิ่งที่แม่เห็นแล้วตกใจ
คุณผู้ชมคิดภาพนะครับไส้กรอกที่เสียบไม้อยู่เนี่ย
ยังไม่หมดเลยยังมีเศษไส้กรอกอยู่ที่ไม้

ไม้ทิ้มเข้าไปที่มือด้านหนึ่งของน้องคือด้านซ้าย
เกือบทะลุฝ่ามือด้านหลังนะครับ
น้องก็ร้องโอดโอยเลยครับคุณผู้ชมทำตัวไม่ถูก
คุณพ่อคุณแม่ก็เลยรีบพาไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอไปส่งที่โรงพยาบาลแล้ว
อย่างที่บอกครับมันกลายเป็นประเด็นดราม่า
เพราะว่าตอนแรกครอบครัวติดใจทำไมนานเหลือเกินล่ะ
ทำเรื่องเอกสารเนี่ยชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมง
ที่โรงพยาบาลมหาสารคามยังไม่ได้รับการรักษาสักที
สุดท้ายน้องร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเจ็บปวดครับ
เลยขอทำเรื่องย้ายไปที่โรงพยาบาลเอกชน
ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีคุณหมอตรวจดูแผลฉีดยาชาดึงไม้เสียบไส้กรอกออกจากมือได้เรียบร้อยครับ
พอช่วงเช้าก็คือมารอดูอาการเพิ่มเติม
เดี๋ยว ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้คงต้องไปตรวจเช็คติดตามอาการของน้อง
ส่วนโรงพยาบาลมหาสารคาม
เช้ารุ่งขึ้นโทรมาเลยโทรมาขอโทษครอบครัว
แล้วก็คุณพ่อบอกว่าไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ
ก็ถือว่าเรื่องที่แล้วมาก็ผ่านแล้วไป
ลูกสาวอาการก็ปลอดภัยดีแต่ว่าเราก็รวบรวมมาให้คุณผู้ชมติดตามกัน
เราจะได้ช่วยกันสอดส่องดูแลลูกหลานของเราด้วยนะครับ